ถ้าเกิดว่าพูดถึงที่อำเภอบางสะพาน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกน้ำท่วมเข้าขั้นวิกฤต

เพื่อที่จะระดมเงินทุนไปช่วยเหลือด้านการแพทย์โรงพยาบาลบางสะพาน
ก็แม้ว่าใจตัวจะไม่อยู่ที่เมืองไทย

แล้วก็ได้จัดส่งอาหารน้ำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
แล้วก็โรงพยาบาลบางสะพานตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
ยังถือว่าเป็นอีกแห่งเดียวเท่านั้นที่ยังคงปิดให้บริการ
นายแพทย์โสพลเมฆทน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เบื้องต้นมีสถานบริการที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ แห่ง
แต่ขณะนี้สามารถเปิดให้บริการได้แล้วตามปกติ
เหลือเพียงโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคันเท่านั้นที่ยังคงปิดให้บริการ
เนื่องจากกำลังอยู่ระหว่างการกู้ระบบน้ำและระบบไฟฟ้า
และยังไม่สามารถสรุปมูลค่าความเสียหายได้
เนื่องจากต้องรอประเมินหลังน้ำลดว่ามีอาคารสถานที่เครื่องมือแพทย์และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ
ที่จะต้องประเมินคุณภาพการใช้งานอีกครั้งว่าได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนค่ะ
แต่เขาก็ยังเป็นห่วงพี่น้องชาวบางสะพานนะคะเขาก็ร่วมกับแฟนสาวคุณก้อยรัชวิน
ประสานไปกับชาวบ้านที่อำเภอบางสะพานจัดทำข้าวกล่องน้ำดื่มไปแจกให้กับผู้ประสบภัย หนึ่งพันห้าร้อย ชุดค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองก็มีการทยอยนำอาหารนำน้ำให้กับทีมแพทย์บุคลากรของโรงพยาบาลบางสะพาน
ผู้ป่วยนอกรวมไปถึงพี่น้องประชาชนแถวโรงพยาบาลด้วยนะคะ
คุณก้อยรัชวินกับทีมงาน เก้า คนละ เก้า ก็ประสานไปยังพี่เปิ้ลนาคอน
เตรียมความพร้อมนำเข้ากล่องนำถุงยังชีพนำน้ำดื่มไปช่วยผู้ประสบภัยที่อยู่ห่างไกลที่ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ค่ะ
สำหรับในพื้นที่น้ำท่วมตอนนี้นะคะ มีทีมแพทย์ที่ออกหน่วยบริการ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทีม
ร่วมกับทีมแพทย์พยาบาลเคลื่อนที่จากจังหวัดนอกพื้นที่รวม สามสิบหก ทีม
ขณะที่มีผู้มารับบริการทั้งด้านร่างกายและจิตใจ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ
ส่วนใหญ่พบว่าเป็นโรคน้ำกัดเท้า โรคระบบทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย
แต่ว่ายังไม่พบว่ามีโรคระบาด ด้านสุขภาพจิตนั้นก็พบว่ามีผู้ประสบภัยที่มีภาวะเครียด
เนื่องจากทรัพย์สินได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม
พร้อมกันนี้ก็กำชับโรงพยาบาลในเขตน้ำท่วมทุกแห่งให้ส่งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในความรับผิดชอบ รวมทั้งให้ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังไม่ให้ขาดยา
ส่วนในพื้นที่ที่เข้าถึงยากลำบาก ก็ให้ประสานหน่วยงานในพื้นที่ให้ดูแลประชาชนให้ดีที่สุดด้วยค่ะ